ร้องได้ให้ล้าน

ตายรักจริง
ไม่กลิ้งกลอกกลอกกลิ้ง
หญิงคนไหน
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณจอร์ด ร้อง

หลวงปู่ทวดเหยียบใจ
ใจที่ใส ผ่องแผ้ว

ก็เอานะครับ

เพลงเมื่อสักครู่นี้ที่คุณจอร์ดร้องไปคือ
หลวงปู่ทวดเหยียบใจ

ก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ที่คุณจอร์ดมีอยู่ในเพลงที่

รับไป ห้าพัน บาทครับ

แต่เสียดายโอกาสที่ได้มาแล้ว
แค่คุณจอร์ดได้มาปรากฏกายในรายการของเราเนี่ย
ถือว่าเป็นเกียรติกับรายการของเรามาก
จอร์ดมาให้พวกเรา
ให้พวกเราได้รู้
ถึงกำลังใจที่ยอดเยี่ยม

ธรรมะช่วยขัดเกาจิตใจของเราได้
และทำให้รู้ว่าจิตใจของมนุษย์คนหนึ่ง
เข้มแข็งเกินกว่าจะคาดเดา
ถ้าคุณสามารถคอนโทรลเขาได้

มันคุ้มค่าสำหรับพวกเรามาก

ขอบคุณพี่จริงที่มา
ที่มาเพื่อให้พวกเราได้แข็งแกร่งขึ้น
ขอบคุณพี่จริงๆนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับคุณจอร์จขอบคุณจริงๆ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตวันนี้นะครับ
ขอขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
มาให้ข้อคิดดีมาให้กำลังใจกับคนหลายคนทั้งที่ดูอยู่ทางบ้าน
นี้นะครับได้เติมเต็มหัวใจได้เห็นว่าการต่อสู้ไม่หยุดครับถ้าคุณยังไม่สิ้นลมหายใจ ชีวิตมีค่าเสมออย่าเพิ่งทอดทิ้งไป

นะครับคุณจอร์ดรับไปห้าพันบาท

จากการที่เราไม่สิ้นหวัง

วันหนึ่งโอกาสจะเป็นของคุณ
โกหิ นาโถ ปโรสิยา

ใครไหนเล่าจะมาช่วยเราได้
ถ้าเราอยากให้คนอื่นช่วยเรา
เราต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ

ถึงจะต้องกลายเป็นคนพิการ

เอาไปได้แค่เพียงร่างกายของผม
แต่สิ่งที่ผมไม่ยอมเขาก็คือ
ผมไม่ยอมทำร้ายตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก
ไม่ว่าเรื่องอะไรต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวได้
ถ้ายังมีโอกาสอยู่ผมก็จะคว้าเอาไว้
และทำให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุด
ถึงแม้วันนี้ผมจะต้องกลับบ้านเร็ว
แต่เหนือสิ่งอื่นใด
ผู้ที่มีจิตกุศลคือคุณเป็กกี้
และทีมงานก็ได้มีใจเมตตากรุณา
มอบกำลังใจให้ผม
สะสมไว้ต่อยอดความฝัน
เพื่อให้เป็นจริงให้ได้

ในความอุ่นกับทีมงานทุกๆท่าน
ผมกราบขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ

อย่างที่บอกนะคะว่าร้องได้ให้ร้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเราเนี่ย
ก็โซโลแกนค่ะหัวเราะล่าน้ำตาลินมีทั้งกำลังใจนะคะ
ให้คุณผู้ชมด้วยและตอนนี้ค่ะอีกหนึ่งท่านที่รออยู่แล้ว
ก็เป็นนักสู้ชีวิตอีกท่านหนึ่งที่สมัครเข้ามาได้และรับเลือกนะครับ
มาสู้ชีวิตกับเราในวันนี้ไปพบกับเรื่องราวของเธอได้เลยครับ

ชื่อจุธารัตน์นามสกุลชื่นสรรค่ะ อยู่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท
อาชีพเก็บของเก่าขายค่ะ รายได้ประมาณเดือนละ สามถึงสี่พัน บาทค่ะ
ต้องเลี้ยงดูพ่อป่วยแม่แก่พ่ออายุแปดสิบเจ็ดแม่แปดสิบแปดค่ะ
พ่อเป็นโรคต่อมลูกหมากโตค่ะแม่ก็ค่อยจะเป็นลมกับความดัน
เมื่อก่อนทำอ้อยค่ะเช่าเขาทำอ้อยอยู่ที่ร้านตัก
มันแล้งอ้อยก็ตายหมด แล้วก็มาลงทุนปลูกมัน น้ำก็ท่วมสิบสองไร่ก็ได้สิบสองตันนะคะ ก็ติดหนี้มาจนทุกวันนี้จ้ะเป็นหนี้แปดหมื่นค่ะ
ชีวิตไปวันๆเพื่อไม่สร้างหนี้เพิ่มค่ะเดือนหนึ่งเต็มที่ก็ไม่เกิน สามพัน บาทเพราะว่าต้องหนึ่งต้องมาดูแลคนป่วย
เงินไม่ใช่อะ เกิดมาจนนะ แต่ก็ไม่เคยท้อไม่เคยถอยไม่เคยทิ้งพ่อแม่ค่ะ
ทุกวันนี้ก็เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องนวดให้แกค่ะอยากให้แกเดินได้
สองสามวันก็นวดให้แกทีนึงนวดเท่าที่เรานวดเคยศึกษามา
แม่เขาก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้จ้ะเขาก็ช่วยทำนู่นทำนี่
เวลาบางทีหนูยุ่งเขาก็ช่วยป้อนข้าวพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเป็นบางครั้งบางคราวแต่บางครั้งเขาก็บอกว่า
ไม่ไหวแล้วเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอ๊ยโอ๊ยเขาก็นอน
แต่ลิดไม้ลิดอะไรแล้วแม่เขาก็ไปลิดมั่งอะไรมั่ง
แม่ไม่ต้องทำหรอกอยู่เฉยเถอะ
เขาบอกไม่ทำแล้วจะเอาอะไรกินเขาก็ว่างี้
แม่เขาก็ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย เดือดร้อนเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยมากจ้ะ
บ้านมันก็จะพังด้วยเพราะว่ามันต้องประมาณเจ็ดสิบปีแล้วค่ะ

ห้องน้ำก็พังเย่หมดแล้วสังกะสีที่เขามุงมวย
ต้องอบพยพหาอะไรขึงกันปิดไประบงระนังหมดแปลว่ามันสาด
ก็ต้องลากพ่อไปไหนสุด อยู่ไม่ได้
ทุกวันนี้ไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนบ้านค่ะอยู่ข้างล่างค่ะ
สามคนพ่อแม่ลูก
สงสารพ่อมากจ้ะทรมานมาก
เวลาร้อนนี่ก็จะผุดลุกผุดนั่งนอนไม่ได้เลย
ก็ต้องหาผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดตัวให้เขา

สังกษีมันเย็นให้อากาศมันจะเย็นกว่า
นี้ไม่ให้ร้อนก็เดินไปดู
บ้านโน้นบ้านนี้เห็นเขามีสปริงเกอร์กัน
ติดหมุนติ้วติ้วแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะทำ
ยังไงโน่เก็บตังค์หยอดออมสิน

ซื้อหัวสปริงเกอร์ข้อต่อกาว

เขาก็ไม่ค่อยบ่นเออเขายังชั่วเนอะ

ก็หามาก็มาเลี้ยงกันสามคน
เช้าเขาก็หุงหากินแต่
ก็กินก็ทำงานนิดหน่อยช่วยลูกไป
ลูกคนนี้ไม่เคยทิ้งพ่อทิ้งแม่
ตอนเช้าตื่นมาหุงข้าวป้อนข้าวพ่อเสร็จอะไรเสร็จ
ก็ออกไปเก็บของเก่า
แล้วก็พอกลางวันก็ต้องมาดูพ่อมาเปิด
มาเช็ดตัวหาข้าวให้พ่อกินจ้ะ
ถ้าบ่ายมีของไปเก็บก็ไปเก็บต่อจ้ะ
ถ้าไม่มีของเก็บก็อยู่ดูแลพ่อค่ะ
แกะโน่นแกะนี่มั่งที่ได้มาจ้ะ

แต่ก็ไม่เคยบ่นว่าหนูเหนื่อยนะ

มีเวลาก็ยังใส่พ่อไปที่แบบ

จะทำหาตั้งปลูกบ้านให้พ่อกับแม่อยู่แบบสุขสบายนะ

อยู่ไปนานๆเป็นร่มโพร่มไทร
ดูแล้วทราบซึ้งจริงนะครับความรักในครอบครัวนะครับ
ความรักของลูกที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่
เขาบอกว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพระในบ้านของลูกเลยนะครับ

ก่อนที่จะไปไหว้พระที่ไหนหรือไหว้ใคร
พ่อแม่เราเนี่ยนะครับเป็นพระ

คุณหน่อยนะครับลูกผู้ขอบูชาพ่อแม่ด้วยดวงใจ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ สวัสดีครับคุณหน่อย เชิญครับ ตรงนี้ เลย สวัสดี ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ
นะครับก็เดินทางมาจากจังหวัดชายนาฏนะครับมาพร้อมกับทีมงานของคุณหน่อยเอง

มีคุณแม่คุณหน่อยก็คือคุณคุณย่าอะไรฮะ คุณแม่จำปี คุณแม่จำปีชื่นตันค่ะ

ปีนี้แปดสิบแปดค่ะ ค่ะ แปดสิบแปด
แข็งแรงมากนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งอันนี้ข้างบ้าน

ใช่เป็นเพื่อนบ้านค่ะแบบโทรมาสมัครรายการนี้ก็
จันเว้ย กูได้ออกรายการรายการเลยวะพี่
อะไรร้องได้ให้ล้านนึงน่ะแล้วกูจะไปยังไง
ไอ้ที่ไปขับมาที่นี่อะค่ะ
อะไรฮะนำทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คุยกับเขาอยู่ว่าเนี่ยโอ้ จี พี เอส บอกหลงทาง
คุณผู้ชมครับทั้งสามท่านทางด้านล่างนี่รวมทั้งคุณหน่อยด้วยไหม
ไม่เคยมากรุงเทพ ไม่เคยเข้ากรุงเทพเลย
นี่อยู่ชัยนาธนี่เป็นการมากรุงเทพครั้งแรก
ไม่เคยขึ้นเวทีไม่เคยมาในกรุงเทพในชีวิต
ชัยนาฏต่างจังหวัดนี่อยู่สุโขทัย
แต่นี่เป็นการมาครั้งแรก เป็นไงบ้างครับกรุงเทพมหานคร จ้ะ ชัยนาทนี่ เต้นมาก เวทีครั้งแรกที่เข้ามาเหยียบนะคะเวทีอันทรง แล้วมาครั้งแรกนี่มาออกรายการทีวีเลยนะที่มีคนดูไปทั่วประเทศ เป็นคนที่ว่าเก็บขยะทำนา ไม่เคยที่จะมายืนบนเวทีทรงเกียรติ ไม่เคยค่ะ ครับ ประกงประกวดอะไรเคยไหม เดี๋ยวนะ มากรุงเทพครั้งแรก มาออกทีวีครั้งแรก มาประกวดร้องเพลงครั้งแรก จ้ะ
จริงยังมียังมีอีกเยอะนะครับที่คนที่ไม่เคยเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเพราะว่า
คือไม่ใช่อะไรคือไม่มีเวลาจริงต้องทำงาน
หาเลี้ยง ดูจากภาพชีวิตของคุณหน่อยแล้วเนี่ย ไม่รู้จะมาทำไมนะ
คือคุณหน่อยคนเดียวเลยเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้
คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วครับ

เป็นต่อมลูกหมากนะฮะเป็นเป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก
ก็มีอาการยังไงบ้างฮะ ก็ฉี่ไม่ออกต้องใส่ถุง เดี๋ยวติดเชื้อเดี๋ยวติดเชื้อเดี๋ยวหาหมอเรื่อย แล้วสภาพร่างกาย
เขาก็ใส่ถุงนานนานเขาจนเขาเดินไม่ได้แล้วค่ะทุกวันนี้ จ้ะ จ้ะเดินไม่ได้แล้วหนูก็ว่านวดแต่หนูไม่มีเวลานะเนาะก็ต้องหากิน ตอนนี้คือนั่งได้ เดินไปไหนมาไหนไม่ได้
เรื่องปากเรื่องท้อง ก็เก็บของเก่าตอนนี้นายัง ทำอะไรบ้างครับ
น้ำยังไม่มีก็จะเก็บของขยะเพื่อไม่ให้สร้างหนี้เพิ่มอะค่ะ ก็เก็บของเก่าประทังชีวิตไปวันๆเหลือจากค่ากับข้าวพ่อดูแลพ่อแม่ก็หยอดออมสิน เอาไว้เผื่อเออวันข้างหน้าวันนี้ตังค์หมดจะได้ดึงออกมาเนาะ หนี้เริ่มมา
ช่วงน้ำท่วมใหญ่ หลายหลายปีแล้วค่ะไปลงทุนทำอ้อยปลูกใหม่โละปลูกปลูกอีกครึ่งนึงโละปลูกใหม่มันตาย
ปลูกอ้อยเสร็จแรง อ้าวเหลืออีกก้อนหนึ่งที่จะมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรไม่ได้ใส่แล้ว
ไถทำมัน ทำมันติดน้ำท่วมสิบสองไร่สิบสองตันเรียบร้อย สิบสอง
ต้นมันแปดหมื่นค่ะ จ้ะ แปดหมื่นบาท
ตอนนี้ก็คือรอหน้าน้ำถึงจะปลูกข้าวลงข้าวอะไรได้
แล้วทุกวันนี้ช่วงรอก็คือเก็บของเก่าไป
ก็เป็นแถวนั้นก็เป็นอะไรพวกขวดพลาสติกพลาสติกอะไรก็ได้หมดเอาไปขายจ้ะ
พอออกไปปุ๊บกลางวันก็กลับมาบ้านมาดู

ลดความร้อนเพราะหลังคาเป็นสังกษี
อยู่กลางนาอย่างนั้น ร้อนมากร้อนมากแล้วสภาพบ้านก็แย่มากเก่ามากผูกพร้อมจะพัง

มาเล็งแล้วว่าโดนอีกไหมวะเนี่ย อายุบ้านอะมัน
ประมาณกี่ปีครับบ้านหลังนั้น โอ้โหห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้ง จ้ะ คือเป็นมรดกตกทอดกันมา ไม้ก็คือไม้เดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไร จ้ะ ไม่มีเลยค่ะ นี่ถ้าได้ตังค์ปุ๊บซ่อมอะไรก่อนเลยเนี่ย บ้านก่อนเลยค่ะ ประมาณเท่าไหร่อะถ้าซ่อมพอพ
แบบว่าแข็งแรง อาจจะต้อง ทำเสาใหม่หลังคาตีใหม่มุงใหม่เนี่ยประมาณ
แล้วตอนนี้ก็คือมีรายได้เฉพาะคุณหน่อยคนเดียว

ทีนี้เห็นในภาพชีวิตพี่หน่อยคือไม่ได้อยู่บนบ้านหรอกอยู่ใต้ถุนบ้านอะ

ก็พ่อขึ้นอุ้มไม่ไหวอะตก

ที่ที่สำคัญคือสภาพของบ้าน

นอกจากสภาพคุณพ่อที่ไม่สบายอย่างนั้น

ก็เขาเป็นโรคหัวใจ

เป็นทุกโรคค่ะโรคทราบจางโรคอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมด
แต่เป็นคนเป็นคนสนุกนะ

คนชัยนาธเขาเป็นอย่างนี้กันหมดเหรอฮะ

ไอซ์สลันยูก็อยู่ชายนาฏ

คุณแม่มากรุงเทพครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ

รถรถเยอะไหมฮะ เยอะค่ะ แล้วเห็นรถไฟฟ้าหรือยัง
ยังไม่เห็นค่ะ อ้าวเดี๋ยวต้องพาไปขึ้นหน่อยนะรถไฟฟ้า
ไม่มีตังค์ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้
คุณป่าไปขึ้นได้ไงเดี๋ยวไฟดูดรถไฟฟ้า
เออน่าจะขึ้นไปขึ้นสักทีนึงนะรถไฟฟ้า
ชอบไหมแม่ชอบกรุงเทพไหมคะ

สนุกนะฮะแล้วลูกสาวคนนี้เป็นไงบ้างครับ

ในแนวโปรดอะ อืมนะฮะ

คนเล็กคนโตไปไหนหมดครับ
เขาก็อยู่กับลูกกับผัวเขาสิ

แวะมาหาคุณแม่คุณพ่อบ้างไหม

อยากบอกอะไรลูกบ้างครับคุณแม่วันนี้ให้กำลังใจลูกสาวหน่อย
สู้ๆลูก ไหนๆเรามาแล้ว
เอาละวันนี้เรากรีธาทัพนะฮะบุกตีหน้าเมือง
ผ่านด่านยุธยามาถึงกรุงเทพได้แล้ว
นะฮะวันนี้ต้องเอาเงินกลับไทยหน้าไปเยอะนะครับคุณหน่อยนะครับ

เรามีเงินครับให้สูงสุดเลย

นะเนี่ยเป็นคนตลกนะเนี่ยคุณหน่อยเนี่ย

มารายการของเรานะครับเรามีเงินทุนให้สูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณหน่อยครับต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

ไม่ต้องมารอ

เพลงเพลิงไม่เอา คุณป๋า ลักษณะนี่รีบตอบมาก
ดูรู้เลยว่าเป็นคนร้อนเงิน

แสนบาทร้องให้ได้ถูกต้องหกเพลง

คงทราบดีแล้วตัวช่วยใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

นี่คือเพลงที่คุณหน่อยจะต้องร้องเป็นเพลงที่หนึ่ง

ร้องแบบไม่ผิดสักคำเลยนะพี่หน่อย จ้ะ อืม มั่นใจหนักใจหนักแน่นนะฮะเพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งนะครับ
ยังไงก็ต้องร้องแต่มีสิทธิ์นะครับถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ใช้ตัวช่วยได้
ตัวช่วยใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ ค่ะ
สินใจไม่ใช้ตัวช่วยเพราะฉะนั้นพี่หน่อยต้องร้องด้วยความรอบครอบและต้องร้องให้ถูกให้หมดทุกคำนะคะ
อย่าผิดแม้แต่คำเดียว ใช่นะครับขอให้โชคดีนะครับร้องให้ถูกต้องทั้งหมดพร้อมนะครับ

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับโชคดีครับ โชคดีค่ะ
โน้นต้องก็ต้องกลับฟ้าขึ้นร้านก็ต้องกลับ
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพลงรักและลุงสู่ห้องใจฉัน
เสียงเพลงที่ครวนชวนใจหวัน
ฝากกระพันถึงเพชรบุรี
พบกัน ปีกลายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้
แล้วยายไม่มา
หาเลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้าเย็น
มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม้มุ่งไม่วาง เว้น
ถึงมีสร้อยทองสองร้อยเส้น
ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม
แล้วใคร ลืมใคร
ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม
น้องยังกลุ้มกลืนฝืนใจคม สุดระทมแสนทรมา
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต